คุณผู้ชมครับไม้จันหอมเป็นไม้มงคลมีค่าหายาก
และเป็นไม้สำคัญที่ถูกนำมาใช้ในงานพระราชพิธีสำคัญสำคัญเนี่ยหลายต่อหลายครั้งด้วยกันนะครับ
และในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ในครั้งนี้ไม้จันหอมได้ถูกนำมาใช้จัดสร้างพระโกศจันทร์และพระจิตกาธานนะครับ
โดยได้มีการนำมาแปรรูปต่างๆ เป็นทั้งไม้ท่อน แล้วก็รูปแบบต่างๆ ด้วยกัน
ในวันนี้ไทยรัฐทีวีได้ใช้เทคโนโลยีกราฟิกจำลองให้คุณผู้ชมนั้น
เห็นชัดๆว่าไม้จันหอมเป็นอย่างไร มีกระบวนการมีวิธีการอย่างไร
ลงพื้นที่จริงไปที่อุทยานแห่งชาติกุยบุรีในช่วงต้นเดือนที่ผ่านมานี่เองนะครับ
เดี๋ยวไปติดตามพร้อมๆกันครับ
คุณผู้ชมครับขณะนี้ผมยืนอยู่ที่อุทยานแห่งชาติกุยบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ
และจุดนี้ครับคือจุดที่พบไม้จันหอมต้นแรก
ซึ่งถูกนำไปใช้ในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ
เหตุที่เลือกใช้ไม้จันหอมเนื่องจากว่าเป็นไม้มงคล มีค่าหายาก
ที่สำคัญคือเป็นไม้เนื้อแข็งและมีกลิ่นหอมครับ
สำหรับไม้จันหอมที่นำมาใช้ในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ไม่ใช่ว่าจะใช้ได้ทุกต้นนะครับ ต้องมีการคัดเลือกไม้จันหอมที่มีลักษณะยืนต้นตายแบบนี้ครับ
ที่สำคัญคือจะต้องเป็นไม้จันหอมที่มีลักษณะเปลาตรง
นั่นหมายความว่า จะต้องเป็นต้นไม้จันหอมที่สูงชะลูด ไม่มีกิ่งที่ลำต้น โดยมีความสูงประมาณ สิบถึงสิบห้า เมตร
ที่สำคัญครับ ต้องมีขนาดเส้นรอบวงตั้งแต่ หนึ่งร้อยสี่สิบ เซนติเมตรขึ้นไป
เมื่อคัดเลือกไม้จันหอมแล้วนะครับ ก่อนจะตัดต้องทำพิธีบวงสรวง เพื่อบอกกล่าวและขอจากรุกขเทวดาตามความเชื่อ
โดยจะมีพราหมณ์เป็นผู้ทำพิธี และจะลงมือตัดในช่วงเวลาฤกษ์ดีครับ
จากนั้นไม้จันหอมจะถูกนำไปแปรรูปเป็นไม้แผ่นและไม้ท่อนนะครับ
โดยไม้แผ่นที่แปรรูปจะต้องมีขนาดความกว้าง สี่ นิ้ว หก นิ้ว แปด นิ้ว
แต่ละแผ่นจะต้องมีความหนา เจ็ด มิลลิเมตรครับ
ส่วนไม้ท่อนที่แปรรูปจะมี สาม ขนาดด้วยกัน ประกอบไปด้วยขนาด สี่คูณสี่ นิ้ว หกคูณหก นิ้ว แปดคูณแปด นิ้วครับ
แต่ละท่อนรวมแล้วจะมีปริมาตร สี่จุดห้าเจ็ด ลูกบาศก์เมตรครับ
สำหรับในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ
ใช้ไม้จันหอมรวมทั้งสิ้น เก้า ต้นครับ
โดยทั้ง เก้า ต้นนี้เป็นไม้จันหอมที่ได้จากอุทยานแห่งชาติกุยบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์แห่งนี้นั่นเองนะครับ
ไม้จันหอมที่ถูกคัดเลือกนำมาใช้จะมีขนาดของเส้นรอบวงแตกต่างกันไปตามขนาดของไม้
ทั้งหมดจะถูกแปรรูปเป็นไม้แผ่น หนึ่งพันสี่ร้อยสิบห้า แผ่น และไม้ท่อน สี่สิบหก ท่อนครับ
หลังจากแปรรูปเรียบร้อยแล้วนะครับ
ถูกเคลื่อนต่อไปยังสำนักช่างสิบหมู่จังหวัดนครปฐม
เพื่อนำไปจัดสร้างพระโกศจันทร์ฐานรองพระโกศจันทร์พระจิตกาธาน ท่อนฟืนไม้จันทร์และดอกไม้จันทร์ห้าแบบครับ
โดยทั้งหมด ได้ถูกออกแบบเป็นพิเศษ และใช้ลวดลายฉลุที่วิจิตรสวยงาม เพื่อให้สมพระเกียรติสูงที่สุดครับ